เพราะว่าวันนี้เป็นการประชุมของคณะกรรมธิการที่จะพิจารณางบประมาณรายจ่าย

ว่างบประมาณของกองทัพเรือในการขอจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
วันนี้ที่ประชุมของคณะกรรมธิการงบชุดใหญ่

จะได้เข้าสู่ที่ประชุมสภาต่อไปนะครับ
หลังจากที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรนะครับ
ในช่วงเวลาสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรต่างในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับวันนี้ครับ
นายอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายมนตรี ได้แถลงถึงเรื่องนี้นะครับ
เรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามของกองทัพเรือ
ด้วยงบประมาณกว่าสองหมื่นล้านบาทเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าจะแบ่งจ่ายเป็นงวดนะครับ
งวดหนึ่งก็แต่ละปีเนี่ยจะตกปีละ สามพัน กว่าล้าน
ที่วันนี้มีคิวจะพิจารณาแล้ว
หลังจากเลื่อนมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในส่วนของอนุกรรมธิการงบ
เขาโหวตให้ผ่านไปแล้วแต่ว่าคณะกรรมธิการงบชุดใหญ่
โหวตให้ผ่านหรือไม่เนี่ยต้องจับตาวันนี้
แต่สุดท้ายครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีนะครับ
ได้ตัดสินใจให้กองทัพเรือพิจารณาเลื่อนหรือชะลอการจัดซื้อออกไปก่อนหนึ่งปี
โดยให้ไปเจรจากับประเทศจีนที่เราจะซื้อจากเขานะครับ
หลังจากที่เห็นว่าทั้งคณะกรรมธิการงบเองแล้วก็ประชาชนเอง
กังวลใจในการเอางบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ต้องใช้ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
ซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ยังไม่เหมาะสมกับช่วงเวลานี้
นายกก็เลยบอกกองทัพเรือว่าให้เลื่อนไปก่อนให้ไปเจรจากับจีนนะครับ
การประชุมคณะกรรมธิการงบวันนี้นะครับนายสันติพร้อมพัฒน์
ประธานคณะกรรมธิการก็แจ้งกับที่ประชุมนะครับว่ากองทัพเรือ
ได้ทำหนังสือชี้แจงมาแล้วนะครับว่าขอชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำไปก่อน
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายและมีผลกระทบด้านเศรษฐกิจ
จึงขอเลื่อนการจัดซื้อไปก่อนนะฮะ ซึ่งแม้ว่าจะกระทบกับแผนงานของกองทัพเรือ
แล้วก็ผลประโยชน์ของประเทศชาติในภาพรวมแต่ก็ขอให้ตัดลดงบประมาณตรงส่วนนี้ไป
ล้านบาทออกจากงบปีหกสี่นะครับโดยกองทัพเรือกับกระทรวงกลาโหม
จะไปเจรจากับประเทศจีนผู้ผลิตเพื่อให้มีเรือดำน้ำต่อไปในอนาคต
ปีนี้ขอเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ ที่ประชุมคณะกรรมธิการงบนะครับ
ก็มีความเห็นหลากหลายนะครับทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นความสำคัญที่จะต้องมีเรือดำน้ำ
สุดท้ายก็มีมติเป็นเอกฉันด้วยคะแนนเสียงหกสิบสามต่อศูนย์นะครับงดออกเสียงสามเสียง
เห็นชอบให้ตัดลดงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำของกองทัพเรือออกไปก่อน
ทีนี้ค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะก็คือ ครับอ่าก็เป็นเรื่องของทางการแสดงความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพของกลุ่มที่ชื่อว่าองค์กรปลดเผด็จการเพื่อเสรีภาพนะ
วันนี้แม้ว่าจะเลื่อนไปแล้วนะฮะเรือดำน้ำปีนี้ไม่ซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกทีนึง
แต่เขารวมตัวกันจัดกิจกรรมแฟลตม็อบที่ลานสกายวอล์กปทุมวันนะครับมีการปราศัยทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
บอกว่าเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับภาษีที่โบยบิน
นักเรียนน้องชั้นมัธยมนะฮะมาคัดค้านการจัดซื้อเรือดำน้ำ
แล้วก็ทวงคืนภาษีของประชาชนนะครับ
ผู้ที่มาร่วมงานก็พร้อมใจกันปล่อยลูกโป่ง
เอาลูกโป่งรูปเรือดำน้ำแล้วก็อาวุธยุทธปกรณ์ที่ไม่มีความจำเป็นเนี่ย
มาผูกติดที่ข้อเท้าก็มี

อ่านแถลงการไม่พอใจที่เอาภาษีของประชาชน
เอาไปใช้อย่างสิ้นเปลืองไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน